มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเมื่อช่วงตีห้าครึ่งที่ผ่านมานี้เองนะคะ
มีคนไปพบศพผู้ชายผมยาวคนหนึ่งถูกแทงอยู่ริมถนน
ใกล้สวนยางพาราที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ภรรยารู้ว่าสามีเสียชีวิตเนี่ยโอ้โหร้องไห้อยู่ข้างศพ
ตอนแรกเนี่ยตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวผู้ชายคนนี้ไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
แล้วก็พูดไม่ถูกไม่เข้าหูกันก็โดนทำร้าย
แต่ว่าเมาไม่รู้ตัวว่าถูกแทง ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์มาเรื่อย ครับ
แล้วก็มาตายอยู่กลางทางตอนแรกคิดว่าเป็นแบบนั้น
แต่ข้อมูลล่าสุดเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นความเข้าใจผิด
ว่าไปจีบผู้หญิงคนนึงแล้วพี่ชายเขาบอกว่ามาจีบน้องสาวเขาเหรอ
อย่างนี้ค่ะแล้วก็ทำร้ายจนเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
ตำรวจภูทรถ้ำพนราพร้อมแพทย์และกู้ภัยไปตรวจสอบนะคะ
ที่ถนนระหว่างหมู่บ้านทุ่งหนองจิกทุ่งหนองควายอำเภอพรรณราจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเรวัตกระสันอายุสามสิบแปดปี
เสียชีวิตอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ซูซูกิสีขาวดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะ
ก็ล้มคว่ำอยู่ข้างทางนั่นแหละค่ะ
สภาพศพถูกแทงที่ชายโครงซ้ายหนึ่งแผลกว้างสองเซนลึกสองเซนกว่าๆนะคะ
แต่ว่าลึกเข้าไปถึงปอดเลยอะตัวนี่พาดอยู่บนถนนขาสองข้างตกอยู่ข้างทาง
ภรรยาชื่อว่านางหนูเวียงชูบุรีอายุสามสิบเก้าปีมาดูศพเนี่ยโอ้โหร้องไห้อยู่ข้างศพ
ร้องไห้แทบขาดใจร้องไห้ตลอดเลยนะคะ

ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุสามีขี่รถจักรยานยนต์คันนี้แหละ

เป็นห่วงภรรยาเนี่ยนั่งรอจนดึกนะคะแต่สุดท้ายก็รอไม่ไหวเข้านอน
เช้ามืดเพื่อนบ้านมาบอกว่าสามีเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยเดินทางมาดูศพเนี่ยค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทสุชาติทองเกียวรองผู้กำกับการสืบสวน
สพถ้ำพนราก็เลยบอกว่า ชุดสืบสวนสอบสวนก็ลงพื้นที่นะคะ
หาเบาะแสของคนร้ายแล้วก็สอบปากคำพยานไปสี่ห้าปาก
พอจะรู้ตัวคนร้ายแล้วตอนแรกเนี่ยสันนิษฐานว่าผู้ตาย
น่าจะขี่รถออกมาจากบ้านไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
ดื่มกันพูดไม่เข้าหูกันอาจจะมีปากเสียง
ดักทำร้ายถูกแทงแล้วด้วยความเมาไม่รู้ตัวว่าถูกแทง
ขี่รถกลับบ้านระหว่างทางเสียเลือดเลือดอาจจะตกใน
รถล้มแล้วก็เสียชีวิตอยู่ข้างทาง
แต่ปรากฏว่าได้มีการไปคุยกับญาติที่ชื่อเล่นว่านิว
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะผู้ตายออกจากบ้าน
ไปกับญาติที่ชื่อเล่นว่านิวแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงชื่อบิว
เขาไปที่สวนในหมู่บ้านใกล้กับหมู่บ้านของผู้ตายนี่แหละ
สวนตรงนี้เป็นของพ่อหญิงสาวที่ชื่อว่าบิวเนี่ยค่ะ
แล้วไปเจอกับพี่ชายของบิว พี่ชายก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าผู้ตาย
มาจีบบิวมาจีบน้องสาวของเขา ก็เลยไม่พอใจ ทะเลาะกัน
ท่อนเหล็กตีหัวไปครั้งหนึ่งแล้วก็ความมีดมาแทงไปอีกหนึ่งแผล
ครับญาติเข้าไปห้ามแล้วก็เลยบอกว่าผู้ตายขี่รถกลับบ้านไปก่อน
ไล่ให้ขี่รถกลับบ้านไปแต่สุดท้ายไปเสียชีวิตระหว่างทาง
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรวบรวมพยานหลักฐานก่อนนะคะ
แล้วจะขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาเร็วนี้
แต่ว่ารอรอพยานหลักฐานสิ่งแวดล้อมอีกนิดหนึ่ง คือเราสามารถขอหมายจับได้ภายในสามสี่วันนี้ครับ ส่วนสาเหตุเนี่ยเบื้องต้นทราบว่ามาจาก เรื่องอะไร ใช่ สาเหตุเบื้องต้นนั้นนะคิดว่าหนึ่ง ตั้งไว้ก่อนนะครับหนึ่งคือ อ่าธุรกิจมืดและสองก็เรื่องการหึงหวงน้องสาว ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกญาติและพยานมาสอบปากคำเพิ่มนะคะ
เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามจับกลุ่มคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ